เราสงสัยอยู่แล้วเรื่องสวรรค์เนี่ย

ออกจากร่าง เหรอในระหว่างที่ไปบวชใช่ ไหมคะ ออกจากร่างแทบทุกวันเลยแล้วลอง ที่ไปบวชอะครับเพราะว่า
ทำสมาธิตลอดแล้วก็เราก็ลอยอยู่ข้างกุฏิมั่งอยู่อะไรประมาณนี้
คือไหนๆเราก็ออกแล้วลองไปดูซะหน่อยว่าสวรรค์เป็นยังไง
เราก็กำหนดจิตไปดูเลยก็ก็คือเริ่มแรกวันแรกเลยนะ
สวรรค์นี่ไปสองครั้งนะครับก็คือแรกเลยผมรู้ว่า
จุลามณีเจดีสถานอยู่สวรรค์ ผมก็เลยกำหนดจิตแค่ว่าเออ
ขอไปจุฬามณีเจดีสถาน ไปได้จริงก็คือไปขึ้นมาเป็นชั้นเลยนะ
เราก็เห็นด้วยนะเห็นเห็นเห็นบ้านเห็นบ้านที่มันเป็น
บ้านบนสวรรค์มันจะเป็นจัวแหลมๆเลยสวยจัวแหลม
เหมือนในทีวีไหม ไม่ผมว่ามันไม่เหมือนนะครับก็คือมันจะ
มันจะมันจะแหลมคือจั่วมันนะครับจะขึ้นเป็นแหลมๆเลยครับผม
สวยสวยแล้วขึ้นไปขึ้นไปอีกเรื่อยมันไปขึ้นไปเป็นชั้น
เป็นชั้นเป็นชั้นเลย เสร็จแล้วมันถึงชั้นใดชั้นหนึ่งอะ
ผมไม่รู้ว่าชั้นไหนนะครับแล้วก็ด้วย กำลังที่เราไม่มีแล้วอะ
มันก็ตกลงมาเลย บุญไม่ถึงครับ คือบุญไม่ถึง
บุญไม่ถึง คือเหมือนบุญไม่ถึง ครั้งแรกครับผม อันนี้คือครั้งแรก
ครั้งที่สอง ครั้งที่สองเนี่ย ก็ผมก็ไปอ่านหนังสือ
แล้วก็ไปเจอคำอธิษฐานบอกว่ามันต้องใช้บารมีของครูบาอาจารย์นะ
ประมาณเนี้ยท่านก็อธิบายไว้ ผมก็เลย หลังจากนั้นน่ะ
ผมก็เลยลองใช้คำอธิษฐาน ขอครูบาอาจารย์
ครับ ก็เป็นคืนวันวิสาขบูชาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
วันพระใหญ่ วันพระพอดี ผมก็ขึ้นไป
ก็มีอาการขึ้นไปปุ๊บก็ไปเป็นชั้นเหมือนเดิมเลย

เห็นบ้านเป็นทรงแหลมเป็นตัวเป็นสีแล้วไง

คือได้ยินเสียงสวดมนต์กัน

เขาเป็นชุดนักบวชสีขาวนะครับ
สีขาวนักบวชเป็นเหมือนแม่ชีอะครับ

แล้วก็อยู่กันเยอะเลย
เราเองเราก็เข้าไปมันจะมีซุ้มประตูอยู่

แต่เรามีเทวดาข้างอยู่สององค์

เพราะว่าเราไปเนี่ยเราเห็นตัวร่างกายของเราเนี่ยเป็นพระเพราะเราเป็น
เป็นพระ พระขึ้นไปเนี่ยเรามีเหลืองอยู่คนเดียวเลย
นอกนั้นเทวดาก็ใส่ชุดขาวกันหมดเลย

ข้างนอกนี่ก็เทวดาเต็มเลยนะครับ

แล้วก็ผม ผมก็เห็นด้วยว่าเทวดา

แต่แต่คอท่านเป็นรอยเชือดรอยขาด ครับรอยขาด
มันเหมือนกับท่านรู้ว่าเราสงสัยเรา
เราเราสงสัยว่าท่านทำไมคอถึงขาด
เหมือนกับท่านสร้างภาพขึ้นมาให้เห็นเลยว่าเออ
ว่า ตอนที่เกิดได้เกิดเป็นไก่
แล้วก็เขามีการฆ่าฆ่าแล้วมาจุติเป็นเทวดา
ก็คือเกิดมาชาติในโลกมนุษย์เป็นไก่

แล้วก็พอสิ้นจากเศษกรรมแล้วก็ไปจุติเป็นเทวดา
นั่นคือสิ่งสิ่งที่คุณคิดว่าคุณได้มีโอกาสขึ้นไปเห็นสวรรค์ เห็นสวรรค์

คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะฮะเรื่องนี้

คือ ที่เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณบวชอยู่เป็นไปได้ไหม
ว่า มันคือการสะสมบุญถึงได้ขึ้นไปได้เห็นคราวนี้ชัดกว่าครั้งซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยคุณยังไม่ได้บวช

เกี่ยวครับเกี่ยวเพราะว่าเราปฏิบัติอย่างที่บอกคือเราปฏิบัติแล้วเราออกแทบทุกวันเลย คือคือสภาวะมันพร้อมทุกวันอะคือหมายถึงว่าเราปฏิบัติจนจนมันเต็มทุกวันเต็มทุกวัน มันถึงเวลามันก็ พอเราเราได้บุญตรงนั้นช่วยเสริมก็เลยทำให้เราไปเห็นสิ่งเหล่านี้ได้อ่า
แต่นอกเหนือจากที่ได้ขึ้นสวรรค์แล้วเห็นบอกว่า มีการถอดจิตออกจากร่างไปไปสู่อดีตชาติของตัวเอง ได้ไหม ครับ
ไอ้ชาติตัวเองเนี่ยมันไปด้วย เขาเรียกว่าถ้าเป็นศัพท์ธรรมะเขาเรียกว่ามโนมยิทธิซึ่งมันจะไม่ใช่
มันมันไปด้วยมโนมยิทธิเพราะฉะนั้นผมไปเนี่ยผมไปเป็นพระ
แล้วก็ จิตเนี่ยมันมันพุ่งไปจังหวัดกระบี่เลย

รู้เองเลยครับผม รู้เลย
แล้วก็ เห็นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านชาวมุสลิมนะครับ

แล้วก็ฉากข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นภูเขาเรียงกันเลยห้าลูก ครับ
พอเราเห็นภาพพวกนั้นปุ๊บเราจำได้เลยว่าเด็กเราเคยทำอะไรอยู่

และจำได้ว่าพ่อแม่เราเป็นใครด้วย

พอกลับมาเนี่ยมันมีอาการแบบภาพเก่าพวกนี้กลับมา
บางทีฝันติดกันสถานที่เดียวกันสามวัน
ใช่ มันทนไม่ไหวจนขนาดต้องไปดูอะ
ไปดูว่าที่ที่เราเคยอยู่ชาติที่แล้ว ใช่

ได้เห็นบ้านตัวเองไหม ในอดีตหรือไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วครับผมมันไม่เหลือแล้วครับเพราะว่าสภาพอะ
ในอดีตเนี่ยผมภาพในหัวคือภาพที่เห็นในอดีตก็คือ
จังหวัดกระบี่มันจะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่มากเพราะมันเป็นป่าดงดิบเลย
เป็นป่าดงดิบเลยแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเขาจะอยู่กัน
เป็นหย่อมเลยอะเป็นหย่อมเขาไม่ได้อยู่แบบ
เหมือนปัจจุบันนี้ก็ เยอะแยะไปหมด
เรื่องราวของเขายิ่งฟังยิ่งเหมือน เอาตรงนะ
คนก็อาจจะหาว่าคุณบ้าก็ได้ คนก็อาจจะหาว่าคุณแบบว่าเพ้อเจ้อก็ได้ ใช่
แต่คุณลองดูแล้วกันว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยยิ่งต้องบอกว่าไม่เชื่อ
อย่าลบหลู่เพราะหลังจากวิญญาณคุณออกจากร่างบ่อยเข้าบ่อยเข้า
จนถึงเมื่อวิญญาณเขาคิดว่าคุณเป็นผีด้วยกันเนี่ย
วิญญาณหรือผีเนี่ยเขามาขอเป็นเพื่อนด้วย

ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบกว่าสี่สิบสามหรือประมาณ อ่ายังไงฮะ
ประมาณว่า อยู่คอนโดก็อยู่มาวันหนึ่งก็
คือโดยสภาพเนี่ยปกติคือเราทำสมาธิก่อนนอนประจำเนี่ย
เราก็จะรู้สึกได้ว่ามีคนมาหาเราที่ประตู
ประตูเลยอะจะมีคนมาหาเราก็รู้แล้ว
แต่เขาก็เข้ามาเขาเข้ามาเขาก็บอกว่าผมชื่อชัย
ผมจะเขาประสบอุบัติเหตุก็คืออุบัติเหตุมอไซค

ใช่เขาบอกผมเลยเขาจะมาขออยู่ด้วยเลย
เขาพูดอย่างนี้เลย จะมาขออยู่ด้วย อ่าอ่าอ่า
ผมก็เราก็โอเคนะเพราะว่าเราก็เราก็อยู่คนเดียว
คุณตอบเขากลับว่าไงเอาดิมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอ คือ
คือเราไม่ได้ตอบแต่ว่าแต่ว่าความรู้สึกของเราก็คือเราเราโอเค
เราได้เราประมาณนี้เอาตอนนั้นไม่มีลูกไม่มีเมีย
ไม่มีอยู่คนเดียว อยู่คอนโดคนเดียว
ลักษณะที่คนที่ชื่อชัยคุณก็รู้อยู่แล้วว่านั่นคือผีล่ะ

มาเป็นรูปร่างของคนปกติคือ เขาใส่เสื้อลายลาย
ก็คือปกติ ไม่ได้น่ากลัว เหมือนปกติ ไม่ได้น่ากลัวครับ
มาขอคุณก็บอกเอาสิมาอยู่ด้วยกันเพราะฉันก็อยู่คนเดียว

อยู่กับผีเลยอยู่กันสองปี
ยังไงต่อฮะพอเราได้ตกลงให้เขาอยู่ด้วย
ให้เขาอยู่ด้วยแล้วก็หลังจากนั้นเขาพาผมไปเที่ยว

พาไปเที่ยวเลยคือเหมือนกับพาไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งประมาณนั้นอะ
เราก็ต่างคนต่างไปคือเหมือนกับเขาไปข้างหน้าผมตามไปข้างหลัง
แต่ว่าเราเนี่ยมันมันก็ลอยกันไปนะลอยกันไปแล้วก็ผมรู้สึกได้ถึงพื้นทราย
พื้นทรายพื้นทรายแล้วเราไอ้ตรงพื้นทรายเนี่ยมันทำให้ผม
ฉงนถึงตำแหน่งของของที่เรามาอยู่ณปัจจุบันว่ากับคอนโดเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหน
พอพอเหยียบพื้นทรายปุ๊บผมรู้ว่าอ๋อตำแหน่งอยู่ทิศตะวันตกของคอนโด
ทิศตะวันตกของคอนโดเสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วเขาก็
มันก็เข้าไปอีกมิติหนึ่งมันเป็นมิติซ้อนมิติ
ซึ่งซึ่งมันเป็นมิติของของคนคนทันคนทันหรือว่าเมืองลับแลที่เราเข้าใจกันนะนะ
เราเข้าไปเราก็เดินตามชัยไปเรื่อยเสร็จแล้วก็มันจะมีบ้านแต่ละหลัง
บ้านเป็นยังไงบ้านเหมือนบ้านทาวน์เฮาส์บ้านเราไหม
ไม่เหมือนครับเป็นบ้านคนไทยสมัยก่อนคือยกพื้นขึ้นมาประมาณสักเมตรหนึ่ง
เมืองลับแล เหมือนอยุธยาอย่างเงี้เนอะ อ่าครับแต่แต่
แต่มันเป็นบ้านมุงจากธรรมดานะครับเป็นบ้านมุงจากยกพื้นขึ้นมาประมาณสักเมตรหนึ่ง
แล้วก็เป็นจากจากแล้วก็แต่ละหลังก็จะอยู่ไล่เลี่ยกันเลย
เราก็เดินก็คือเราก็ลอยไปเราก็ไปดูกัน แต่ละคนเขาก็มีคนอยู่
คนเนี่ยก็ตัวเขาจะใสหน่อยขาวใสแล้วก็เดินดูแต่ละหลังแต่ละหลัง
แล้วก็หลังจากนั้นก็กลับเข้ากลับเข้าร่าง

ไปที่เป็นเป็นเขาเรียกว่าเมืองเมืองลับแล

ตรงเมืองลับแลเนี่ยจริงแล้ว เขาคือเทวดานะครับ
ก็คือเทวดาเป็นเป็นภูมิเทวดา

ใช่ก็คือเป็นภูมิเทวดาที่ที่มันเป็นชั้นของเทวดา
ก็คือเทวดาชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นภูมิเทวดา
ชั้นเหนือขึ้นมาหน่อยก็คือเป็นลูกเทวดา

แล้วก็จะเป็นเทวดาอีกขั้นหนึ่งคือเทวดาที่อยู่บนอากาศ
แต่ที่ที่ไปเมืองคนทันเนี่ยก็คือเป็นเป็นเทวดาที่อยู่บนพื้นดินนะครับ
เรียกภูมิเทวดา ครับผม
คุณเลยเชื่อว่าตอนนั้นคุณได้มีโอกาสไปเห็นเมืองรับแร่มาแล้ว

คือไปดูมาก่อนก่อนที่จะมาหาข้อมูล
แล้วก็ไปถามกับ ท่านผู้รู้ก็คือผมได้เจอกับพระบ่อย
ผมก็จะไปถามประมาณนี้ ผมก็เลย ครับท่านก็ว่าเป็นเมืองลับแลครับ ยืนยันว่าเป็นเมือง ลับแล ท่านว่าไงฮะก็ยืนยันเป็นเมืองลับแลแล้วชัยล่ะยังอยู่ด้วยไหมตอนนั้น

ยายก็อยู่ไปกับผมไปเรื่อยครับประมาณสองปีครับ
คุณจะเจอกับชัยก็ต่อเมื่อคุณหลุดออกมาจากร่าง

บางทีผมก็คืออยู่ในโลกปกติเนี่ยผมก็จะต้องซื้อขนมมาให้เขานะ
เหมือนกับตอนเย็นผมซื้อกับข้าวซื้อขนมมาได้จุดธูปปัก
คือเรากินข้าวไปก็อะชายกินก็วางให้เขากิน

แล้วก็ตอนเราดูทีวีเนี่ยคอมพิวเตอร์มันก็เปิดเองนะมันไม่ได้เป็นครั้งเดียว

เรานั่งดูทีวีอยู่เนี่ยแล้วก็คอมพิวเตอร์ก็บูตตัวเองขึ้นมา
บูธตัวเองขึ้นมาแล้วก็มันบูธได้ไง
ก็คือหลังจากนั้นมาผมก็พอสองปีเสร็จเนี่ย
ผมก็ย้ายที่ทำงานไงต้องไปอยู่นครปฐม
เพราะ ฉะนั้น คอนโด นั้นคุณซื้อหรือเช่าอืม ย้ายไปอยู่นครปฐม

ก็คือปล่อยให้คนเช่าเนี่ยประมาณสองเดือนได้

ผมก็เลยบอกว่า ลองจุดทูปบอกเขานะ

โถคุณพูดอย่างนี้ผมก็ไม่เช่าต่อแล้วนะ

เขาบอกว่าเช้าเช้า บางที ถ้าตามข้อมูลคุณลองอ่านดูสิ แล้ว ก็ไป
ช่วงเช้าถ้าสมมุติจะต้องไปตื่นทำงานเช้า
คนอื่นจะต้องมีนาฬิกาปลุกชัยปลุกชัย

พรุ่งนี้เรียกหน่อยนะแปดโมงจะต้องออกไปประมาณเนี้ย

กันมานานหรือยังฮะ ยี่สิบปีเคยรู้ไหมครับว่าเขาถอดจิตได้ ก็ยี่สิบปีแล้วค่ะก็เคยรู้นะคะเพราะเล่าให้ฟังบ่อย

เมื่อก่อนก็เชื่อเชื่อค่ะเพราะว่าเห็นเขานั่งสมาธิอะไรเป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วระหว่างที่เขานั่งสมาธิเนี่ยคุณเคยเรียกเขาแล้วเขาแบบเหมือนคนตายไหมหรือยังไง

ไม่ค่ะ เพราะว่าก่อนนอนเขาจะนั่งสมาธิใช่ไหมคะ

พอนอนเนี่ยเขาจะออกจากร่างไปตอนไหนเราไม่รู้
ทีนี้คำถามสำคัญผมอยากรู้มากเลย
ทำไมถึงเชื่อเขาว่าเขาถอดจิตได้
อะไรเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้คุณรู้สึกว่าแฟนคุณเนี่ยถอดจิตได้จริงๆ ถอดจิตได้
ค่ะก็จริงๆแล้วเหมือนกับมันมันคือคิดไปมันเหมือนมโนใช่ไหมคะ
แต่ว่าคือคือหลังจากที่เขาไปดูมาไปเห็นมาเขาก็มาหาข้อมูล
แล้วก็เหมือนกับไปศึกษาว่าสิ่งที่เขาเจอมาเนี่ย
มันอยู่ขั้นไหนของเขาอยู่สมาธิขั้นไหน
หรือว่า เวลาสงสัยเขาก็จะไปหาผู้รู้อย่างเช่นไปหาพระอาจารย์
ไปหาคนที่มีความรู้มากกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เหมือนแลกเปลี่ยนกันอะไรประมาณอย่างนี้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาได้มาเนี่ยเขาก็มาทำเพิ่ม
คือเขาก็มา นั่ง ทำ เพิ่มคือปฏิบัติ
ใช่ปฏิบัติเพิ่มอะค่ะว่าว่าในทุกๆวันเขาจะต้องมีสติ
แล้วเขาก็พยายามนั่งสมาธิบางทีก็นั่งนานมากอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้คุณพระดำเมื่อกี้เราคุยถึงที่ตอนที่เขาเนี่ย ย้ายไปอยู่ที่นครปฐม นะครับ อยู่ กับชัยครับ
ไปอยู่นครปฐมไม่เท่าไหร่ ไปช่วยปลดปล่อยผีอีกต่างหาก

นักโทษประหาร นักโทษประหารเลย
เขาดวงวิญญาณเขาถูกพันธนาการอยู่กับตรงนั้นเลย
ตรงที่ผมนอนก็คือที่ทำงานเนี่ยเขาจะมีที่นอนให้
สำหรับพนักงานที่ทำงานกลางคืนก็คืนนั้นผมก็ทำงาน
ทำงานเสร็จก็นอนช่วงก่อนเช้าประมาณตีสี่ก็ตีห้าอะไรประมาณนี้ครับ
จะนอนเป็นประจำแล้วก็วันนั้นมานี่เขามาเลย

ไม่มีหัวด้วยมาแต่ตัว
เป็นโครงสร้างขาวเหมือนกันโครงสร้างขาวแล้วก็เขาก็เดินรอบเตียงเลยนะ
เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเราก็กำหนดก็ถามว่าเออเป็นใครเขาบอกชื่อเหลิม
คราวนี้มันด้วยความรู้สึกเรารู้ได้ว่าด้วยด้วยความทุกข์ทรมานของเขาครับ
เราก็เลยกำหนดกำหนดจิตบอกด้วยทานศีลภาวนาที่ข้าพเจ้าได้สร้างได้ทำมา
ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับคุณเหลิม ที่เขา ที่ หัวขาดที่เป็นนักโทษเนี่ยครับหัวขาดไปนี่เป็น นักโทษคนนี้อ่า
มันเหมือนเป็นการ บุญตัวใหญ่ก็คือบุญของการเจริญภาวนาเนี่ยตัวนี้ สามารถปลดปล่อยดวงวิญญาณได้ครับ
คุณกบบอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณทั้งหมด

แต่ สุดท้าย เขาเชื่อ เขาไม่เชื่อ

เพราะอะไรฮะเขาถึงจะเชื่อ เขาเอ่อ

ก็ พอดีน้องชายเสียชีวิตนะครับ
น้องชายเสียชีวิตก็ด้วยอุบัติเหตุก็
เหมือนกับ เอ่อไปปั๊มลม

แล้วก็ ปะทะร่างของเขานะครับ

แล้วก็ครึ่งปากครึ่งจมูกเนี่ยไปกระแทกกับ
เขาเรียกว่าไขประสาทไขสมองข้างหลังครับ

ผมก็ได้กำหนดคือมันมันเข้าเองนะครับ
มันเข้าเองผมก็เลยกำหนดไปหาน้องชายดู

แล้วก็มีน้ำตกสูงมากเลย

ตรงเนินดินเป็นมันเป็นเขาลาดนะครับ

เขาย้ายไปอยู่ตรงนู้นเขาพูดอย่างนี้

เขาบอกว่ามึนมึนมันมึนมึนมึนมึน

ผมเข้าใจว่างั้นเหมือนเข้าไปเยี่ยมมันต้องมีเวลาอะไรสักอย่างหนึ่ง

ผมก็เดินข้างล่างแต่เขาเดินข้างบนนะ เขาเดินข้างบนผม อืม

เขาเดินข้างบนออกไปเลย

ที่ที่ ที่ร่างเราปกติ ที่ร่างเรา
ตอนที่เห็นหน้าน้องชายเป็นยังไงหน้าตอนนั้น

ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นเป็นปกติเลย

ครั้งที่สองบวชอยู่เป็นพระก็
ก็ช่วงนั้นที่บอกว่ามันออกบ่อย
เราก็เลยแบบกำหนดไปดูน้องชาย

ประมาณสักสองปีได้มั้งครับ

ก็ไปเห็นได้ยินเสียง
คือได้ยินเสียงกำลังเขาเขา

เอาเถ้าอังคารของเขาไปลอยตรงชายทะเลครับผมได้ยินเสียงเขาแล้วกัน
ได้ยินเสียงเขาแต่ผมไม่เห็นเขาหรอก แล้วผมก็ได้ยิน
เสียงเขา อ่อยๆมากเลย เสียงเหมือนเหมือนอ่อนแรงนะครับ

กำลังตอนไปก็อาจจะมีเยอะอยู่
ค่อยลดเหมือนแบตโทรศัพท์ ใช่ โอเคมาครั้งที่สามฮะหลังจากที่น้องชายเสียชีวิตไปสิบเอ็ดปี อ่า ยังยังคราว นี้ เขายังไม่ไปเกิดหรอ ยังไงครับ

ผมก็เลยแบบทำบุญ
ใส่บาทแล้วก็พยายามอุทิศกรรมฐานให้เขาทุกวันทุกวันทุกวันเลย อืมอืม
ก็พอหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยประมาณสักสิบกว่าปีสิบเอ็ดปีนะ อืมอืม

บ้าน บ้านที่ปัจจุบันบ้านเขาเลย
ไปเสร็จผมก็นอนกลางวันนะครับนอนกลางวัน
แล้วก็ก็เกิดอาการเหมือนกันคือถอดออกมา

ตัวชานั้นถอดออกมาปุ๊บเราก็เห็นน้องชายเราเลย

เขาเขาเดินอยู่ข้างล่างเลยเขาเดินขึ้นบันไดดุ๊กดุ๊กดุ๊กขึ้นไป

เราก็ไปเจอเขาอยู่ในห้องนอนเลย
เขาก็นอนปกติในท่าของเขาเลย
ผมก็เลยแบบแซวจริงผมไม่เล่นหวยหรอกแต่ผมแกล้ง
ผมก็ถามว่า หวยออกอะไรเนี่ย

ผมก็บอก ผมบอกว่างวดนี้หวยออกอะไรเนี่ยผมก็แกล้งอะแกล้งเขา

ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงให้เขาถึงให้หวยได้
แต่ก็เป็นไปได้อย่างที่คุณบอกคุณเคยเห็นอนาคตมาก่อนแล้ว

มันเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไปเหลื่อมกับอนาคตได้อะไรประมาณนี้

ครั้งที่สี่คุณยังเจอเขาอีกแสดงว่าสิบสามปีเขายังไม่ไปเกิดเลยอะ ใช่
ที่สี่นี่คือน้องชายเสียชีวิตไปแล้วสิบสามปี

ยังอยู่นะฮะ อะยังไงครับ
ผมก็เข้านอนปกติพอเสร็จแล้วมันก็เกิดอาการ
ผมก็จับเลยบอกเออขอไปดูน้องชายอีกทีนึง อืม
เราก็จะเห็นหมู่บ้านเราจะเห็นหลังคาบ้าน
มันก็มันก็พุ่งไปแต่เราไม่ได้พุ่งเข้าบ้านหลังนั้นอะ
พุ่งข้างออกข้างเราก็ไปเจอคอกหมูเลย

เขาไปจุติเป็นหมูครับเกิดหมู เฮ้ย

ใช่เขาไปจุติเป็นหมูเพราะว่า พอพอผมพุ่งไปเนี่ย
ผมก็ไปเห็นหน้าเขาก็คือหน้าเขาก็คือเป็นรูปหมูเลย
แล้วก็ มันมันแล้วคุณรู้ได้ไงนั่นคือน้องชายคุณน่ะ คือจิตมันสื่อได้เลย
มันสื่อได้เลยครับผมมันมันสื่อได้เลยคือเห็นหน้าเขาเนี่ย
แต่แต่จะสื่อสารกันไม่ได้แต่จะคุยกันไม่ได้
เพราะว่าเพราะว่าสังขารของเขามันเป็นหมูแล้วเราจะคุยกับเขาไม่ได้แล้ว
แต่ว่าเราเห็นหน้าเลยเราเห็นหน้าเขาเป็นหมู
ครั้งที่สามที่เจอน้องชายคือสิบเอ็ดปีหลังจากที่เขาตายไป
ยังเป็นคนอยู่ให้หวยอยู่หลังจากนี้อีกสองปีคือตาย ไปสามปี อ่า ครับ
คุณไปเห็นภาพนี่คือเขา เกิดเป็นหมู ไปเกิดแล้ว สื่ออะไร กันไหมเออสื่อกันไหม สื่อคุยกันไหม เขาไป เกิดเป็นหมูครับ ไปเกิดเป็นหมู ซึ่งคุณคุณบอกนั่นคือการไปชดใช้กรรม มัน
ใช่มันมันคุยกันไม่ได้
มันคุยกันไม่ได้แล้วเพราะว่าภาพของสภาวะ
ขันของเขามันเป็นหมูแล้วคือเราสื่อสารกับเขาไม่ได้

คือในระหว่างที่เขายังไม่ไปจุติหรือยังไม่ไปเกิดเนี่ย

ครับ สองปี ไป ชดใช้กรรมอีกหลังจากนั้นอีกสองปีไป ชดใช้กรรม เป็นหมู
คุณก็เลยบอกคุณเชื่อเพราะว่าเมื่อชาติที่เขาเกิดเป็นน้องชายคุณ

คือวันหนึ่งเขาจะไม่ว่างเลยจากการล่าสัตว์เลย
เขาจะไปตกปลาหรือว่าจะไป ยิงนกตกปลาอะไร
แล้วหมูล่ะเขาเคยไปฆ่าหมูไหม

คือเกิดเป็นเดรฉานมันก็

ใช่เรื่องกฎแห่งกรรมเลย
ครับ คุณกำลังจะบอกว่าบางทีตายไปแล้วเนี่ย
วิญญาณเนี่ยยังอยู่ใกล้ๆ เราแต่เรามองเขาไม่เห็น ใช่
ใช่ แต่สิ่งที่ผมกำลังงงคืออะไรคุณมดดำ
คนเราเนี่ยผมก็เพิ่งจะรู้ไม่รู้จริงไม่จริงนะ

พอตายไปปุ๊บเนี่ยบางคนคิดได้ไปเกิดเลยก็มี
บางคนไปอยู่อีกสิบเอ็ดปีสิบสามปีกว่าจะไปเกิดก็มี

มันมีเวลาของเขาว่าจริงแล้วเขาจะต้องไปตายเมื่อไหร่
แต่บางทีไอ้กรรมที่เขาทำเนี่ยเขาเรียกว่ากรรมตัดรอน

ตายก่อนกำหนดก็จะทำให้เขาเนี่ยยังต้องล่อนเล่ไปก่อน
คือหมดบุญแต่ยังไม่หมดกรรม

กรวดน้ำเขาได้ไหม
เขาได้ตั้งแต่เรา อธิษฐานจิตแล้วครับ
คือเขาได้ตั้งแต่ ตั้งแต่จิตมันสำเร็จสำเร็จได้ด้วยจิตไปแล้ว
อย่างเช่นผมตั้งจิตอย่างเงี้ยว่าบุญกรรมใดที่ผมเออบุญ
ผมเคยทำมาเนี่ยผมขออุทิศให้คุณพ่อผมในประกอบกำเนิดพ่ออย่างนี้

กรวดน้ำมันเหมือนกับการ ให้พระแม่ธรณีเป็นสักขีพยานอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ อืม คุณอยากจะมาบอกแค่ว่าบาปบุญคุณโทษ กรรมการกระทำมีจริง อะไรที่คุณอยากจะสื่อสาร มีจริง มีจริงครับ ครับก็นรกสวรรค์บาปบุญคุณโทษมีจริง แล้วก็ผีมีจริงครับ

จุดสูงสุดที่เราสามารถถอดเองได้ไหม?

คิดว่าจะลองปฏิบัติ

อาจารย์ที่ท่านปฏิบัติได้ประมาณนั้น

จริงแล้วบาปบุญคุณโทษเนี่ยมันมีจริง

ทำชั่วก็ได้ชั่วทำบาปก็แน่นอน

นั่นคือจุดประสงค์ที่เขาอยากจะมาออกรายการของเรา
คุณกบเรื่องของคุณสนุกมาก

คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้
แต่สิ่งที่เขามาสัมภาษณ์วันนี้

ขอบคุณฮะ ขอบคุณคุณบ่าวด้วยนะ
คุณนะครับคุณตายครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ
ทางอาจารย์ลักษณ์นะครับ หมู่ขั้น เทพตัวเราของเรานะฮะ มูขั้นเทพไง

คายหยาบ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาพูดคุยเรื่องนี้ครับ
คนที่ถอดจิตออกไป

ขั้นสูงบางทีเนี่ยเขาหลุดออกไป

หรือเขาอาจจะหลุดออกไปเลยอย่างเงี้ย อุ้ย มีสิทธิ์

ผู้ที่จะเชื่อในเรื่องต่างก็ต่อเมื่อ